ศึกกลางเมืองนครปฐมหน่อยคุณผู้ชมฮะ
กลุ่มนี้มาเกือบสิบคนนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ดันไปสวนกับวัยรุ่นเจ้าถิ่นอีกกลุ่มหนึ่งฮะ โอ้ โอ้โห

ตรงนี้คุณผู้ชม ฮะเนี่ย สวนกันพอดีเลยไง ค่ะ แม่อ่าอ่า

ไม่อะจอดปุ๊บลงมาซัดกันเลยคุณผู้ชม

อีกฝั่งไม่ใส่อะไรเลยก็เลยเห็นหน้าชัดๆแบบนี้ครับ

ทั้งใช้มีดใช้ไม้ปืนแล้วก็ปาระเบิดด้วยนี่ควันขโมง
เป็นสมรภูมิเลยนี่เกิดขึ้นคืนวันอังคารที่ผ่านมาห้ากันยายนตอนสามทุ่มครับ
นี่อำเภอเมืองนครปฐม มีหนุ่มคนหนึ่งอายุสิบแปดปีโดนยิงทะลุหมวกกันน็อก
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเข้าโหนกแก้ม วิ่งหนีตายไปตอนแรกห้าวๆมาตอนหลัง
ไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว หมวกกันน็อกยังมีรอยโดนยิงเนี่ยหน้ากากแตกเลยนะ อ่า
ถูกถอดทิ้งไว้ด้วยครับ จนเมื่อวานเนี่ยทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของพลเมืองดี
ที่ไอ้หนุ่มคนเจ็บไปขอความช่วยเหลือมายังมีรอยเลือดเปลือเปื้อนอยู่ที่พื้นตรงนี้
แล้วพลเมืองดีให้ข้อมูลว่าน้องคนเจ็บเขาวิ่งมาหน้าบ้าน
มาตะโกนน้องพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยผมโดนยิง
พอพลเมืองดีเปิดประตูมาดูโอ้โหเลือดเต็มหน้าน้องเลยเว้ย
แต่ไม่เจอคนยิงไม่เจอคนก่อเหตุครับ
ส่วนไอ้น้องคนที่เจ็บเนี่ยเขามีแฟนมาด้วย
แฟนสาวก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุแฟนเธอกับรุ่นน้องรวมๆแล้ว
ด คน ถืออาวุธไปเคลียร์ปัญหากับอีกกลุ่มนึง พาแฟนมา
คู่อริเนี่ยเออแต่ไม่เจอไงพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งก็เลยไม่เจอ
ไม่เป็นไรว่าขี่กลับกันดีกว่าขากลับเนี่ยก็เป็นภาพด้าน
ซ้ายนี่เลยสวนกับวัยรุ่นเจ้าถิ่นซึ่งเขาบอกว่าไม่รู้จัก
กันนะ เห็นว่าขี่รถสวนกันมาแล้วกลุ่มแฟนของเธอเนี่ย
เห็นท่าไม่ดีก็เลยลงไปแล้วก็ใช้อาวุธป้องกันตัว ส่วนไอ้
น้องคนเจ็บที่อายุสิบแปดปีตอนนี้ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับ แล้ว คือ
ตัวผู้หญิงที่เป็นแฟนคนเจ็บ เขาห่วงอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมลองฟังดูครับ

ไม่ไม่ได้ไปหาเรื่องก่อนกลัวไม่ได้เห็นหน้าลูกอะเขา
กลัวแฟนจะไม่ได้เห็นหน้าลูก

ของกลางไปไหนเนี่ยที่วางเรียงอยู่ในมีหมด
มีดดาย จะไปทำสวนที่ไหนอะ

ทั้งหมดเนี่ยเป็นมาจากสองฝ่ายเลยนะ
ที่เป็นคู่กรณีที่ทะเลาะวิวาดกัน
เบื้องต้นก็ดำเนินคดีฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสแล้ว
มือปืนกับคนปลาระเบิดเนี่ยตอนนี้ยังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่ครับค่ะ
ถ้าคิดว่าตัวเองโตมีลูกมีเมียแล้ว

เออเส้นทางนี้เบาเถอะมีลูกมีเมียแล้วนะ